ก่อนหน้านี้เวลาที่เราอ่านข่าวนะคะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกุมาร
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าส้มฉุนมีไอ้จุกกุมารน้องเก้าเลิฟจุกดำอะไรต่างเนี่ยนะคะ
ฟังแบบนี้ซ้ำมาแล้วพาไปรู้จักกุมารทององค์ใหม่กันหน่อยนะคะ
เป็นที่เคารพบูชาของชาวสวรรคโลกสุโขทัยชื่อว่าไอ้ยิ้มค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปที่วัดท่าเกยตำบลป่ากุมเกาะอำเภอสวรรคโลกค่ะ
จุดนี้เขาบอกว่าประชาชนไปกราบไหว้บูชาด้วยความศรัทธา
ไปกราบไหว้กุมารทองไอ้ยิ้มและต้องไปถามเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสวัดนะคะ
ถึงประวัติความเป็นมาพระอาจารย์สมนึกจิตตมโนค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าไอ้ยิ้มน่าจะเป็นลูกของชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเรือเพื่อค้าขาย
สัญจรไปมาในแม่น้ำยมนี่แหละ
สันนิษฐานว่าไอ้ยิ้มตกจากเรือแล้วศพลอยมาติดที่ท่าน้ำของวัด
อดีตเจ้าอาวาสสมัยนั้นอุ้มศพขึ้นมาจากขึ้นมาที่ท่าน้ำนะคะ
ต่อมาพ่อกับแม่ของไอ้ยิ้มตามหาลูก
สรุปสุดท้ายมาเจอว่าลูกตายแล้วอยู่ที่วัด
ก็เลยตัดสินใจยกร่าง ให้กับวัดไปเลยให้อดีตเจ้าอาวาสไปเลย
ต่อมามีการแกะสลักรูปเหมือนของไอ้ยิ้ม
ความสูง สามสิบเอ็ด นิ้วนะคะทาด้วยสีทองใบหน้ายิ้มแย้มค่ะ
มือขวาถือมีดดาบไม้เป็นของเล่นโบราณ
สร้อยสังวานขาข้างขวาอยู่ในท่าเขย่ง
คนส่วนใหญ่จะมากราบไหว้ขอพรไอ้ยิ้ม
เรื่องหน้าที่การงานเรื่องค้าขายเรื่องโชคลาภ
และมักจะประสบความสำเร็จดังหวังด้วย
นี่น่าจะเป็นชื่อที่เราจะได้อ่านต่อไปนะ

น่าจะมีอะไรมาให้โชคให้ลาบตลอดใช่ไหม
ชาวบ้านไปขอโชคขอลาบพร้อมแก้บนแม่ศรีมณีทองจากต้นตะเคียนความยาวกว่า ยี่สิบ เมตรนะคะ
แล้วเขาบอกว่างวดที่ผ่านมาชาวบ้านมาไหว้ขอโชคขอลาบเห็นตัวเลขด้วยค่ะ
บอกเต็มเต็มตาเลยห้าเจ็ดก็เลยหาซื้อมามีชาวบ้านคนหนึ่งไปหาซื้อได้มาห้าสิบใบ
ปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวรับไปประมาณหนึ่งแสนบาทก็เลยเอาสบายสีสดมาถวายให้กับต้นตะเคียนต้นนี้ต่อไปค่ะ
ต่อที่วัดสระน้ำส้มค่ะ ในบ้านหนองประดุกอำเภอบ้านโป่ง ราชบุรี ชาวบ้านเข้าไปกว่า ห้าร้อย คนไปทำพิธีบวงสรวง
พ่อปู่โกสุนโทนาคราชท่ามกลางบรรยากาศคึกคักนะคะเพราะว่ามีการตั้งโรงทานเลี้ยงอาหารฟรีด้วย
หลังเสร็จพิธีปุ๊บค่ะชาวบ้านพาไปส่องหาอะไรบางอย่างที่มันจะปรากฏอยู่ในน้ำมนต์
ชาวบ้านบางคนบอกว่าเห็นน้ำตาเทียนเป็นรูปพระสมเด็จด้วยนอกจากเห็นเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยนะคะ
จากนั้นก็มีการจุดประทัดยักษ์หนึ่งหมื่นดอกได้เลขปลายประทัดกันมานะคะ
ด้านนางสาวรัชวันด้วงสังอายุ สามสิบห้า ปีหนึ่งในคนดวงดีเล่าว่านับตั้งแต่ฝันเห็นพ่อปู่โกสุนโทนาคราชมาให้โชค
กับเพื่อนมีโชคมีลาบรัวสี่งวดติดค่ะ
รับทรัพย์เบารวมห้าล้านบาทไปแล้ว

เป็นเรื่องของโชคลาภซึ่งก็ขึ้นกับดวงของใคร
ก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละคนนะคะ
บรรยากาศที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
จุดนี้ไม่ไปไม่ได้นะคะคึกคักกันทุกวันเลย
เมื่อวานนี้ค่ะนายกาจพลภัยร้อ
หรืออาจารย์ตาลือตกบ้านอายุ สี่สิบแปด ปี

ไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเหงและพ่อปู่พรหมเมธ พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ
เพราะถูกอีกแล้วลอตเตอรี่ห้าเจ็ดค่ะ

จากนั้นอาจารย์ตาลือนะคะชวนเพื่อนไปที่อ่างน้ำมนต์
ซึ่งให้โชคกับอาจารย์มาละสิบสี่งวด
เลขโสระโสรสสรตะ ทั้งหกตัวในงวดนี้นะคะ
เขาก็ให้คุณผู้ชมดูเองเลยนะคะ

จับคู่กันไปแล้วแต่โชคแต่บุญแต่กรรมของใครนะคะ
เป็นความเชื่อสู่บุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมในการเพ่งเลขต่างด้วยแล้วกันนะฮะ